คุณผู้ชมครับมาดูกลุ่มผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปรามกันบ้าง
แต่กลับไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงนะฮะแล้วก็ได้รับความเสียหายหลายแสนบาทนะครับ
ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายนำเอกสารหลักฐานเดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เพื่อดำเนินคดีกับเพจกระทงเปลือกข้าวโพดราคาถูก
หลังจากผู้เสียหายถูกหลอกให้โอนเงินซื้อกระทงจำนวนมากเพื่อจะเอาไปขายต่อในช่วงลอยกระทงนะ
แต่กลับไม่ได้กระทงตามที่ต้องการ โดยมีผู้เสียหายซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าจากทั่วประเทศประมาณ ยี่สิบ คน
มูลค่าความเสียหายหลายแสนบาทนะครับ
นายยุทธศักดิ์มหาทรัพย์สิริเจ้าของธุรกิจร้านสังขพันธ์เปิดเผยว่าได้สั่งกระทงจากเพจดังกล่าวมาขาย
เนื่องจากมีการโพสต์ขายสร้างความน่าเชื่อถือ โดยได้สั่งกระทง สองพัน ใบในราคา หกหมื่น บาท
แต่เมื่อของมาส่งกลับได้กระทงเพียง หนึ่งร้อย ใบโอ้สั่งไปตั้ง สองพัน ใบนะครับ
ก็เลยสอบถามกลับไปยังเพจดังกล่าวเพื่อขอเงินส่วนต่างคืน
แต่เพจกลับอ้างว่ารถขนส่งเต็มต้องรอล็อตหน้าและจะยังไม่คืนเงินให้
ตัวเองก็ได้ติดต่อกันครั้งสุดท้ายว่าจะมีการโอนเงินคืนให้
แต่ท้ายที่สุดนะครับก็ไม่ได้รับเงินคืนพร้อมข่มขู่จะฟ้องกลับหากมีการแจ้งความด้วย
เขาข่มขู่กลับมาแบบนี้
นอกจากนี้นะฮะการตรวจสอบ ยังพบว่าเพจดังกล่าวมีนางสมฤดีเต็มเปี่ยมเป็นผู้ดูแลการซื้อขาย
โดยจะให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีนางสาวเพ็ญพิชชาเต็มเปี่ยม
และโอนเงินเข้าให้บัญชีพันจ่าอากาศโทนายหนึ่งซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นพ่อแม่ลูกกันด้วยนะครับ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง
ซึ่งหากพบความผิดจะแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนต่อไป
ว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะ
ต้องใช้กระทงเปลือกข้าวโพดในการใส่อะไรก็ตามเนี่ยนะ
ในการค้าขายของเขาต่อไปนะครับ

ได้มาร้อยหนึ่งแล้วก็ไม่คืนเงินให้ด้วย
อันนี้เป็นผู้เสียหายแค่ท่านเดียวแต่ว่าจริงมีผู้เสียหายอีกประมาณยี่สิบคนนะครับ